โอ้โหนี่เริ่มเปิดมาด้วยความร้อนแรงเหรอ
ไฟลุกท่วมขนาดนี้นี่เมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ?
เมื่อคืนฮะเกิดเหตุทั้งในพื้นที่ขอนแก่นแล้วก็ในพื้นที่กรุงเทพด้วยนะครับ
ดังนั้นตรวจสอบในพื้นที่ขอนแก่นกลายเป็นภูเขาเพลิงเลยคุณ
เพราะตรงนี้เป็นบ่อขยะมีขยะมากมายที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
แล้วคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะเพลิงโหมลุกกระหน่ำแบบนี้
ถ้าบินโดรนขึ้นมาทีมข่าวของเราก็บินโดรนขึ้นนะ
แล้วก็ส่องลงไปข้างล่างเนี่ยปรากฏว่าโอ้โห ทะเลเพลิงเลยคุณ
บางคนบอกเป็นทะเลเพลิงบางคนบอกเป็นภูเขาเพลิงเลย
เห็นแบบนี้แล้วมันกลัวไงว่ามันจะลามไปใกล้ๆกันหรือเปล่า
เพราะจริงอันนี้เป็นบ่อขยะเอกชนเนอะ ใช่ฮะ
แต่ว่าบ่อขยะเอกชนนี้มันอยู่ใกล้กับบ่อขยะของเทศบาลนครขอนแก่นด้วยนะครับ
มันเลยลุกลามไปใกล้กันแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของควัน
ควันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในระแวกนั้นหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าบ่อขยะตรงนี้นะฮะอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด บ้านคำบอนตำบลโนนท่อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ทีนี้พอไฟมันลุกลามเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนำรถบรรทุกน้ำ แปดพัน ลิตร เข้าฉีดน้ำสกัดสกัดไฟนะฮะ
พร้อมทั้งระดมรถดับเพลิงจากพื้นที่ใกล้เคียงอีกสิบคันฉีดน้ำสกัดไฟจนอยู่ในวงจำกัดนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาสักประมาณทุ่มนะครับ
ทีนี้นายอำเภอไปบัญชาการในการระงับเหตุที่เกิดขึ้นนะครับใช้เวลาสามชั่วโมง
นายอำเภอบอกแบบนี้ตอนแรกคิดว่าจะเก็บงานเนี่ยเจ็ดชั่วโมงเก็บงานก็คือดับไฟนะเจ็ดชั่วโมง
แต่ทีนี้ทำงานได้เร็วทำงานได้เร็วจึงเก็บงานได้ภายในสามชั่วโมงนะครับ
ก็สามชั่วโมงสามารถควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัดแล้วนะครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันยังมีระอุระอุอยู่นะฮะ
นายอำเภอเมืองขอนแก่นก็คือนายประจวบรักแพทย์นะครับบอกว่าบ่อขยะแห่งนี้คือปิดไปกว่า สิบ ปีแล้ว
แต่มันมีการลักลอบไหมคุณลักลอบนำขยะมาทิ้ง
นี่ไงโอ้โหมันก็เลยเกิดไฟไหม้แบบนี้นะเหรอ
ใช่นะครับสอบสวนแล้วนะครับเพราะว่าก่อนเกิดเหตุมีการเผาขยะตรงบริเวณใกล้เคียง
ทีนี้ไฟมันก็ลุกลามไปยังบ่อขยะแล้วก็ลุกลามไปยังบ่อขยะของเทศบาลด้วยนะครับ
จนกระทั่งเกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงโหมกระหน่ำนะฮะ
ถามว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนหรือเปล่าเรื่องควันเนี่ยมันปลิวเข้าพื้นที่ชุมชนหรือเปล่านะครับ
คือนายอำเภอบอกว่าบ่อขยะแห่งนี้มันอยู่ห่างจากบ้านคำบอนซึ่งอยู่บนพื้นที่สูงเนี่ยห่างกันไปประมาณ สอง กิโลเมตร
แล้วเมื่อคืนเนี่ยควันมันน่าจะต่ำนะคุณ แล้วทีนี้เก็บงานได้เร็วนะฮะก็ไม่มีผลกระทบนะครับ
ส่วนห่างจากตัวเมืองขอนแก่น ยี่สิบ กิโลก็เลยไม่ส่งผลกระทบต่อตัวเมืองด้วยนะฮะ
แล้วก็จุดนี้อยู่ห่างจาก ในช่วงหัวค่ำควันจะลอยขึ้นสูง นะครับ
พอช่วงกลางดึกเราคาดว่าควันจะจะต่ำลงแต่ว่าเราก็ควบคุมเพลิงได้
ก็คาดว่าจะจะไม่มีผลต่อกระทบต่อบ้านคำบรหมู่บ้านเดียวครับ
แล้วก็จุดนี้อยู่ห่างจากจังหวัด ยี่สิบ กิโลเมตร ก็ควันควันก็คงไม่สร้างความเสียหาย
ไม่ให้ มีการลักลอบ
ที่ถามในอำเภอมีสามประเด็นนะว่าจะส่งผลต่อสุขภาพประชาชนหรือเปล่า
อำเภอก็ตอบไปแล้วนะครับแล้วก็การเก็บงานคือการดับเพลิงทำได้อย่างรวดเร็วนะฮะ
อีกอย่างหนึ่งที่ถามไปคือการลักลอบนำขยะมาทิ้งตรงนี้
เพราะเป็นบ่อที่ปิดไว้แล้วนะครับทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเทศบาล
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะนายกเทศมนตรีตำบลโนนท่อนนะฮะ
นางสุธาวีนริมพดีพร้อมทีมงานลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย
แล้วก็ประเมินสถานการณ์นะครับพบว่าไฟดับเกือบหมดแล้วนะฮะ
แต่พบเศษเหล็กเศษทองแดงที่มีการเผาแล้วนำมาวางรวมกัน
คาดว่ามีการลักลอบเผาแล้วก็เตรียมนำไปขายนะครับ
ทางเทศบาลจะเข้มงวดเฝ้าระวังบุคคลที่เข้ามาเก็บเศษขยะ
และลักลอบเผาขยะให้มากขึ้นพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือคนในชุมชน
ไม่เผาขยะหาเศษเหล็กเศษทองแดงแบบนี้เพราะว่าไฟมันจะลุกลาม
ส่วนการที่บ่อขยะนี้มีการลักลอบทิ้งเดี๋ยวทางเทศบาลก็ต้องจัดการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ใช่ต้องตรวจสอบคนที่มาลักลอบทิ้งอันนี้ก็มีความผิดด้วยเหมือนกันนะคะ ใช่ครับ
ที่ขอนแก่นคุณผู้ชมมาดูที่กรุงเทพหน่อยก็เกิดเมื่อคืนเหมือนกันสักประมาณห้าทุ่มกว่าค่ะ
เห็นไฟลุกท่วมแบบนี้ตรงนี้คุณผู้ชมอยู่ตรงหลังโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์แถวพระรามเก้าอะค่ะ
แล้วจุดตรงนี้มันเป็นโรงงานไม้พอพูดแบบนี้แล้วพวกขี้เลื่อยเอ่ยเศษไม้ต่างเอ่ยเป็นเชื้อเพลิงค่ะ
ไฟก็เลยโหมกระหน่ำแบบนี้ โดยจุดตรงนี้เนี่ยนะคะอยู่ที่ซอยพระรามเก้าซอยห้าสิบเก้าอยู่แถวๆเขตสวนหลวงนะคะ
โรงงานไม้เนื้อที่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสองงานไฟไหม้แบบเร็วมากค่ะคุณผู้ชมกลุ่มควันเนี่ยมันพวยพุ่งมาเต็มพื้นที่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เอาน้ำไปฉีดฉีดฉีดไม่ให้ไฟมันลุกลามประมาณสักชั่วโมงหนึ่งไฟก็ดับไม่มีใครติดค้างอยู่ภายในนะคะ
โรงงานไม้นี้เนี่ยเป็นพื้นที่เหมือนกับเก็บพวกวัสดุอุปกรณ์สำหรับออกบูธตามห้างอะค่ะ
เนี่ยก็จะเข้าตรวจสอบแล้วเดี๋ยวต้องเรียกเจ้าของโรงงานเนี่ยนะมาให้ปากคำหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้ด้วยนะคะ นี่สองเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้น ทั้งที่ขอนแก่นและกรุงเทพนะครับ ค่ะ